มาดูกันดีกว่ากับคนนี้นะคะเมื่อวานนี้ฉันก็ไปเจอมาพี่ชายดิฉันค่ะ

ก็ต้องขออภัยพี่เล็กด้วยเพราะช่วงสามวันที่พี่เล็กอยู่ที่เชียงรายเนี่ย
ดิฉันโทรหาเขาเช้าเย็น ใช่เพราะว่าอยากสอบถามนะคะ แล้วเมื่อวานเนี่ยหลายคนสงสัย ควรถาม

พี่เล็กเนี่ยไปเชียงรายสามวันแล้วก็บินกลับมาถ่ายซิตคอมนะคะ
แล้วก็เล่าหลายเรื่องราวนะคะให้ดิฉันได้ฟังค่ะ
รวมไปถึงเรื่องความเชื่อคุณผู้ชม
พูดตรงพรุ่งนี้ก็ลอตเตอรี่จะออกแล้วนะคะ
แต่ความเชื่อเรื่องเขาเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ก้านกว่าหมื่นดอกที่ปักอยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละค่ะ
รวมไปถึงปฏิหารว่าจะมีจริงหรือเปล่านะคะ
ไปฟังพี่เล็กฝันเด่นเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ
เพราะว่าทุกคนก็ภาวนาหวังจะช่วยนะครับก็ทุกวิถีทาง
เราไม่เคยมองว่าวิถีทางไหนเป็นสิ่งที่ไม่ดี
เรามองทุกวิถีทางเป็นสิ่งที่ช่วยได้เสมอ
มันเป็นสิ่งที่ดีงาม
ในการที่การที่เราจะบนบานสารเก่า

ที่จะทำให้เราได้พบกับน้อง
ผมถือว่าเป็นวิธีที่หลากหลายที่ดี

อย่างที่บอกตอนนี้ก็เสพสื่ออย่างมีสติด้วย

ผมตอบว่าต้องรอด

เพราะเราทุกคนทุกทีมทำดีที่สุด

ไปช่วยเนี่ยก็ต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองด้วย

ส่วนน้องเองเชื่อว่าทุกคนมีกำลังใจอยู่แล้ว